ดูเรื่องของตัวเลขเรื่องของโชคลาภพา

เป็นแท็กซี่หน้าตลาดรถไฟรัชดา
มีคนก็ไปขึ้นเขาบอกว่าที่รับมาเนี่ย

ถ้าจะให้ไปส่งเนี่ยต้องจ่ายแบบเหมานะไม่กดมิเตอร์
นี่เกรงใจตำรวจแล้ว เกรงใจอะไปดูคลิปเลยครับ
คือเป็นคลิปที่กำลังถูกแชร์กันในโลกออนไลน์นะครับ
หลังมีผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าลูกหมูดุ๊กดิ๊กเนี่ย

โพสต์คลิปนี้กำลังโต้เถียงกันโวยวายอยู่บนรถ
ระหว่างแท็กซี่กับตัวเองเนี่ยบริเวณหน้าตลาดรถไฟรัชดานะครับ
หลังเธอเรียกแท็กซี่คันนี้แต่ขึ้นไปสักพัก
ซี่ไม่ยอมกดมิเตอร์นะฮะแล้วก็จะไม่ไปส่ง
อ้างว่ามีธุระจะกลับบ้านรวมทั้งยังบอกอีกว่า
ถ้าจะให้ไปส่งนะไม่กดมิเตอร์นะ ผู้โดยสารก็ถามว่า
เอ้าแล้วถ้าไม่ไปจะรับขึ้นมาทำไมล่ะแต่กลับได้คำตอบว่า
ที่รับเพราะว่ามีตำรวจอยู่ไปฟังเสียงช่วงนี้
พี่จะไม่ไปพี่ลงไปโบกรถให้หนูอะ เพราะถ้าพี่ไม่ไป
เมื่อกี้หนูก็ได้รถไปแล้วหนูก็นั่งคันอื่นไปก็ได้
คันอื่นที่เขาอยากไปก็มี ก็ผมไม่ได้ไปจริงจริงครับ
แล้วพี่จะกวักมือให้หนูขึ้นรถทำไมเพราะมีตำรวจอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะ
โวยวายเนอะเอ้าก็ต้องโวยวายป่ะเจอแท็กซี่แบบเนี้ย
โคตรไม่แฟร์เลยอะมีมิเตอร์พี่ไม่ยอมกดมิเตอร์
โหผู้โดยสารนี่ก็ขึ้นรัวนะฮะ ขึ้นหนักมาก
เออคนขับเถียงไม่ทันเลยจริง
คือเจ้าของคลิปเนี่ยบอกเล่าเรื่องราวของตัวเอง
เรียกแท็กซี่จากตลาดรถไฟรัชดานะครับ
หลังเก็บร้านก็มีการโบกรถกลับบ้านเป็นปกติเขาเป็นคนขายของนะครับ
แล้วก็ไปเจอแท็กซี่จอดแช่อยู่เลนส์๑กับเลน๒
ก็เปิดไฟว่างหมดเลยนะบ้างก็เปิดบ้างบางคันก็ไม่เปิดอะไรอย่างนี้นะฮะ
ไม่ไปบ้างอะไรไม่กดมิเตอร์บ้างคือมีทุกวันแหละนะครับ

คือในวันที่เขาเจอเนี่ยมีตำรวจนะฮะ
ถ้าวันไหนมีตำรวจเขาจะได้กลับบ้านเร็วขึ้น
แต่ถ้าวันไหนไม่มีจะใช้เวลาการโบกรถสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที

เรียงกันเป็นตับแต่ไม่รับผู้โดยสารนะครับ
วันที่เขาก็เจอเช่นเดียวกันเขาบอกว่าเรา
เดินไปถามแท็กซี่สีเหลืองที่จอดแช่เปิดไฟว่างสีเขียวอยู่
แต่พี่บอกว่าไม่ไปเราเลยเดินย้อนกลับไปที่เดิม
มีคุณตำรวจยืนถือไฟฉายโบกรถอยู่เราบอกให้เขาเรียกรถให้เราหน่อย
คุณตำรวจโบกและเรียกแท็กซี่คันเดิมที่มาจอดตรงหน้าเรา
พร้อมกับที่คุณตำรวจบอกว่าจะไปไหมไม่ไปจะได้จับ
ซี่คันนี้ก็กวักมือให้เราขึ้นไป เราก็แบกกระเป๋าใบใหญ่พลุงพลังขึ้นไป
รถขับออกมาได้สักระยะหนึ่งพ้นสายตาตำรวจนิดหนึ่ง
คนขับก็พูดว่าเขาไม่ไป

คือถ้าไปเนี่ยให้กดมิเตอร์เนี่ยเขาไม่ไปนะ
ถ้าจะไปเนี่ยต้องแบบเหมาจ่ายนะฮะ
เขาก็จะปล่อยให้เราลงข้างทาง
จนสุดท้ายเนี่ยผู้หญิงคนนี้นะต้องลงข้างทาง

หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นมากเหลือเกินนะครับ
หลายคนก็บอกว่าตรงนี้นะ
มันมีปัญหาประจำแท็กซี่ไม่รับผู้โดยสารรับแต่ต่างชาติ
บางทีรับก็ไม่ยอมกดมิเตอร์
ส่วนใหญ่คนขับที่จอดตรงนี้จะรอแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติ
เพราะตลาดนี้มีคนจีนเยอะต่างชาติเยอะ
คนเกาหลีก็ไปเที่ยวเยอะเยอะมากตอนนี้คนจีนไปเยอะมาก
แล้วก็จะเก็บราคาแบบเหมาจ่ายไม่ยอมกดมิเตอร์
ยังมาเป็นกลุ่มเป็นแก๊งจอดรถยึดพื้นที่
รถติดเต็มไปหมดเลยฮะหน้าเอสพนารัชดา
ก็สร้างปัญหาเรื่องของการจราจรติดขัดตลอดนะครับ
ก็เลยวอนตำรวจและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ไปจัดการกับแท็กซี่กลุ่มนี้อย่างจริงจังสักทีเถอะนะฮะ
ถึงแม้ขึ้นไปแล้วยังไล่ลงคุณผู้ชม
เหตุผลคือก็เกรงใจตำรวจนะครับ